สำหรับประเด็นแรกวันนี้นะคะ ตามกันต่อก่อนเรื่องของอาวุธสงครามที่ไปพบนะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ได้แถลงถึงผลการไปทลายแหล่งสะสมอาวุธสงครามค่ะ
เครือข่ายโกติมีทั้งหมด เจ็ด จังหวัดใน เก้า จุดเป้าหมายด้วยกันนะคะ
หลังจากที่การข่าวระบุว่าการสะสมอาวุธสงครามเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องจะนำไปใช้ปฏิบัติการถ้าหากเจ้าหน้าที่
ใช้กำลังปิดล้อมวัดพระธรรมกายรวมถึงวางแผนปองร้ายผู้นำประเทศด้วยค่ะ
โดยอาวุธสงครามและปืนชนิดต่างๆรวม สิบสาม กระบอก กระสุนเกือบ หกพัน นัด
สิ่งเทียมอาวุธปืน แปด กระบอก วัตถุระเบิด สิบเอ็ด ลูก มีด น้ำมันเครื่องบิน
รวมถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเมืองอีกหลายรายการนะคะ
ถูกตำรวจยึดได้จากยุทธการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเตรียมการก่อเหตุความไม่สงบเรียบร้อย
หลังจากเมื่อวานนี้ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองสนธิกำลังทลายแหล่งสะสมอาวุธสงครามเครือข่าย
นายวุฒิพงศ์กฎชธรรมกุลหรือว่าโกตีจำนวน เจ็ด จังหวัดใน เก้า จุดเป้าหมายค่ะ
โดยอาศัยอำนาจตามคำสั่งคสช.ควบคุมตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องได้รวม เก้า คน
ตำบลบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่พบตู้คอนเทนเนอร์ สองพันสองร้อยสาม ตู้
ตรวจสอบแล้วกว่า หนึ่งพัน ตู้ เพื่อหาตู้คอนเทนเนอร์เป้าหมาย
ที่ต้องสงสัยว่าจะมีการซุกซ่อนอาวุธสงครามเตรียมก่อเหตุความไม่สงบ
โดยมีตู้ที่ฝากไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็เตรียมจะตรวจสอบตู้ที่เหลือต่อไปด้วยนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
อาวุธสงครามที่ตรวจยึดได้บางส่วน เป็นอาวุธสงครามที่หายไปในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมทางการเมือง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้า
โดยเตรียมใช้ก่อเหตุในช่วงที่เจ้าหน้าที่จะปิดล้อมตรวจค้นวัดพระธรรมกาย
จากการตรวจสอบพบว่าโกตีผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน เป็นแกนนำค่ะ
โดยมีการเผยแพร่คลิปผ่านทางเว็บไซต์ YouTube
เข้าข่ายปลุกระดมให้ต่อต้านการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ

สนับสนุนให้ความช่วยเหลือวัดพระธรรมกาย
รวมถึงยังใช้ถ้อยคำอาฆาตมาตร้าย
รวมทั้งปลุกระดมมวลชนให้ออกมาต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย

แต่ก็ยังไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรค่ะ เขาก็ประกาศตัวชัดเจนอยู่แล้วเขาเป็นปรปักษ์กับรัฐบาลอยู่แล้วเขาเป็นฝั่งตรงข้ามรัฐบาลอยู่แล้ว เขาช่วยวัดธรรมกายด้วยซ้ำนะครับจากการข่าวรัฐบาลต้องการปรองดอง
อาศัยจังหวะที่เราปิดล้อมตรวจค้นธรรมกายเนี่ยฮะ เจ้าที่ตำรวจเองเจ้าที่ทหารเองฝ่ายปกครองเองก็ต้องระวังตัวเหมือนกัน มากล่าวหาว่าเอากำลังมาทำไมเยอะแยะก็มาดูแลความสงบเรียบร้อยให้พี่น้องประชาชน

ผมก็ต้องกดดันอย่างนี้นะครับ

ส่วนบุคคลที่ต้องสงสัยและมีความเกี่ยวข้องกับโกติทั้ง เก้า คน
ตอนนี้อยู่ในความควบคุมของทหารตามคำสั่งคสช.
ซึ่งจะมีการสอบสวนแล้วก็ซักถามข้อมูล
มีกรอบระยะเวลาในการควบคุมตัวไว้ เจ็ด วัน
ก่อนจะส่งมอบให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไปค่ะ